ใช่กรณีคนไทยฆ่าคนไทยด้วยกันเองที่ไต้หวัน
แล้วก็เป็นคดีโหดนะฮะเมื่อสามีภรรยาแล้วก็ลูกแฝดอยู่ในท้อง

คุณผู้ชมเราอัปเดตล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าผู้ต้องหาก็คือนายสันติหรือว่าอาเสริง
ให้พ่อแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
นำเขามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางจากที่เชียงใหม่
เพื่อมาที่กองปราบปรามที่กรุงเทพ
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่คดีระดับประเทศ
ดังนั้นเดี๋ยวพบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
จะเป็นผู้สอบปากคำด้วยตนเองนะครับ
ใช่ค่ะนี่คือตอนนี้กำลังนำตัวมาน่าจะถึงกรุงเทพในช่วงบ่ายนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตัวนายสันติเองก็ให้การปฏิเสธนะคะ
ใช่อาเสริงให้การภาคเศษนะฮะปฏิเสธบอกไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า
แต่รู้เห็นเหตุการณ์การลงมือฆ่าปิดปากเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าผู้ตายโดยเฉพาะฝ่ายหญิงหรือว่าอาร์มี่เกี่ยวพันกับธุรกิจมืด
และตัวของเขาเองตัวอาเสริงถูกบีบบังคับให้ใช้หนี้แทนเกือบสิบล้าน
และเขาก็เลยอยู่ในเหตุการณ์ที่มีการลงมือฆ่าปิดปากนะฮะ
อันนี้ต้องรอตำรวจสอบปากคำอย่างเข้มข้น
เดี๋ยวรอทางพบตรสอบปากคำด้วยตนเองนะครับ
อันนี้เรามาให้คุณผู้ชมได้ทราบความคืบหน้าไว้ก่อนตั้งแต่ต้นรายการ